คุณผู้ชมคะดูอันนี้อีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุ
เพราะว่ารถเป็นรถพ่วงสิบแปดล้อเสียหลักแล้วก็ไปชนเก๋งที่อยู่ข้างทาง
แต่สิ่งที่น่ากลัวแก๊สที่อยู่ข้างในมันรั่วไหลออกมาด้วย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูจังหวะนาทีชนหน่อยค่ะ
นี่คือมีก๊าซ เอ็น จี วี อะค่ะ แล้วมันรั่วออกมาด้วยกลัวกลัว ครับ
พอรั่วออกมาแล้วมันเจอประกายไฟมันจะบึ้มบั้มมันจะระเบิดอะไรหรือเปล่า
นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เลยรถพ่วงสิบแปดล้อพุ่งมา
แล้วก็นี่มาชนเก๋งที่อยู่ตรงข้างถนนเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดเมื่อวาน จุดตรงนี้คือถนนสัตพงศ์
ดอนหัวล่อค่ะที่จังหวัดชนบุรี พอได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
ตำรวจแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบเลย ปรากฏว่ามีก๊าซ เอ็น จี วี เนี่ยรั่วไหล
ก็ต้องรีบแจ้งดับเพลิงเทศบาลดอนหัวล่อไปช่วยระงับเหตุ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะนี่นี่ ฉีดฉีดฉีดฉีดฉีด
ดับแบบนี้นะคะ รถคันนี้เป็นรถฮีโน่รถพ่วงสิบแปดล้อ
ด้านซ้ายนี่ก็พังยับถังก๊าซ เอ็น จี วี เนี่ยแตกรั่วไหล
แล้วก็มีรอยเห็นไหมรอยไฟไหม้มาแบบนี้
ใกล้ๆกันเนี่ย เจอเป็นโตโยต้ายาริสสีขาวค่ะ
ท้ายรถเดี๋ยวโอ้โห ดูสิ ไม่เหลืออะไรเลยอะ อื้อ ฮือ
เจ้าของรถเนี่ยนะคะคือนางสาวรสซิรินทองหล่ออายุสามสิบแปดปี
เธอน่ะไม่ได้อยู่ที่รถนี่ถือว่าโชคดีนะ
เพราะตัวเธอไปทำธุระในอาคารก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
คุยกับคนขับรถพ่วงคือนายอรุณเล่าแบบนี้
บอกว่ามีรถออกจากซอยแล้วก็ตัดหน้า
สิบแปดล้อก็เลยหักหลบเบรกไม่ทันพุ่งชนแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวตำรวจต้องมีการสอบสวนคนขับรถสิบแปดล้ออีกครั้งหนึ่ง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ที่เทศบาลตำบลดอนหัวล่อนะ บอกว่าถ้าเกิดชาวบ้านเนี่ย
เจออุบัติเหตุที่รถชนกันแล้วมีพวกแก๊สมันรั่วไหลเนี่ย
อย่าเข้าไปใกล้นะต้องแบบอยู่ห่างเลย
แล้วก็รีบโทรแจ้งดับเพลิงแจ้งตำรวจ
เหตุการณ์นี้ด้วยความที่มันเป็นแก๊ส เอ็น จี วี ไม่เกิดประกายไฟลุก
มันอาจจะเกิดเหตุระเบิดด้วยนะคะ